วัวมันไปตกอยู่ในโครนและน้ำหนักตัวมันก็เยอะมันขึ้นมาไม่ได้เนี่ยนะคะ
ร้อนถึงกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกัน
ภาพเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนร่วมใจกันช่วยเจ้าวัวตัวนี้เนี่ยนะคะ
ช่วยกันเอารถเครนมายกมาพยุงวัวตัวนี้ขึ้นจากโครน

เพราะวัวตัวนี้มันตัวใหญ่และโครนมันก็เริ่มแข็งตัว

ความพยายามของทุกคนประสบความสำเร็จยกขึ้นมาได้
ลูกสาวเจ้าของวัวเล่าว่าช่วงเช้าเอาวัวมาเลี้ยงที่แปลงย่า
ก่อนปล่อยวัวกินย่าโดยไม่ได้ผูกหลักไว้

ปกติประมาณบ่ายสามวัวจะเดินกลับบ้านเองทุกวันเลย
วันนี้ผิดปกติทำไมมันไม่เดินกลับบ้าน
ก็เลยออกตามหาพบว่ามันมาติดลมอยู่แบบนี้

นางสมดีบริสุทธิ์เจ้าของวัวเล่าว่า
วัวตัวนี้ที่ติดหล่มชื่อเจ้าขาวอายุสิบห้าปีแล้วเป็นเพศเมียค่ะ
ตัวเองซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมเนี่ยสองหมื่นห้าพันบาท
เลี้ยงมาสองปีกว่าตกลูกไปหนึ่งครั้งแล้ว
ทั้งนี้นะคะขอบคุณเพื่อนบ้านแล้วก็กู้ภัยที่ให้ความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือจนเจ้าวัวขึ้นมาจากโครนนี้ได้สำเร็จ
กำชับลูกสาวเพิ่มเติมระมัดระวัง
อย่าปล่อยเชือกเด็ดขาดค่ะ ครับ